คนนึงว่าคนนี้ไม่รู้ต้องพาไปทำบุญหรือเปล่านะคะ
สำหรับซอจียอนสาวเกาหลีสุดแบ๊วของเราคุณ
ก่อนหน้านี้มีประเด็นโอ้หลากหลายมากมายเหลือเกินนะคะ
เธอออกมาพูดแล้วแต่ว่ายังก็โดนโซเชียลนะ
กระหน่ำซ้ำเติมนะคะจะมีกรณีอะไรบ้างมีประเด็นอะไรบ้าง
เธอพูดว่าอย่างไรบ้างคู่กรณีเป็นใครบ้าง
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังค่ะ
ไปดูกันสักหน่อยคุณแต่ว่านี่เลยคู่กรณีที่ตัวเป้งเลย
จัดหนักสุดนะคะ ตัวไหนดี ตัวไหนดี

คนนี้เคยออกมาโพสต์ถึงพฤติกรรมเทกองถ่ายของสาวจียอนแล้วนะ
เรื่องนี้เธอให้เหตุผลว่าในการถ่ายทำคิวแรกเนี่ยมีการผิดข้อตกลงกันเล็กน้อย
แต่เธอก็ทำงานให้อย่างเต็มที่นะ
แต่ต่อมาค่ะก็เจอปัญหาเรื่องทีมงานกองถ่ายเนี่ยไม่มีบทให้ดูก่อนล่วงหน้า

เพราะว่าเธอรู้ตัวดีว่าปัญหาเรื่องภาษานะแล้วก็การสื่อสารเธอเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
หากไปด้นสดหน้าเซ็ตเนี่ยจะทำให้กองเขาเสียเวลาเอา
แต่ก็ยืนยันนะคะไม่ได้แจ้ง
แต่ก็เธอก็ยืนยันนะว่าได้แจ้งทีมงานล่วงหน้าแล้วหลายวันนั่นเองค่ะ
แล้วย้ำด้วยนะว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนเรื่องมากหรือถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงไม่มีงานมาทำทุกวันนี้หรอก

จริงเปิดไปช่องไหนก็เจอแต่จียอนช่วงนี้เอาจริง

ใช่ค่ะเอาคุณยังไม่จบนะไปต่อที่อีกหนึ่งประเด็นดีกว่า
เรื่องไม่อยากร่วมงานกับนักแสดงตลกในหนังของพี่พศนี่แหละค่ะ
โดยบุคคลที่ตกเป็นคู่กรณีนะคะคือนักแสดงอารมณ์ดีคุณก๊อฟ เบญจพล
ก่อนหน้านี้หลายคนก็เดากันไปต่างนานาว่าตลกคนนั้นคือใครนะคะ

คุณจียอนเนี่ยก็ชี้แจงชัดเลยนะคะว่าคำพูดเหล่านี้ไม่เคยออกจากปากเธอเลย
แล้วก็ไม่ได้ส่งผลให้เธอนั้นถูกถอดออกจากรายการตลกชื่อดังด้วย
เป็นเธอนี่แหละที่ขอพักเองเนื่องจากคิวไม่ลงตัวค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าทุกฝ่ายเข้าใจดีค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวหน่อยนะคะเป็นสมาชิกแก๊งแตกของเธอนั่นแหละค่ะ
ก็มีรุ่นพี่ชมพู่ก่อนบ่ายแล้วก็สาวอุ้มลักษณะนะคะ
แต่ว่าจียอนย้ำชัดเลยค่ะว่าเรื่องนี้ทุกคนยังรักกันดีอยู่
แม้ว่าจะเจอกันน้อยลงนั่นเองค่ะ
สาวจียอนก็ยอมรับเลยนะคะว่าเพราะตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยไม่เคยเจอกระแสข่าวหนักขนาดนี้มาก่อนเลยไง
แล้วก็ในฐานะที่เธอเป็นเด็กนะคะหากมีข้อผิดพลาดหรือว่าทำให้ใครเข้าใจผิดเนี่ยเธอก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ